แต่วันนี้เนี่ยมีข่าวฮือฮาที่แบบโอ้โหคนไทยเนี่ยกระแสแบบเรื่องนางงามนี่เลือดลมสูบฉีดขึ้นมาเลย ใช่
แล้วเราจะลุ้นกันทุกปีทุกปีทุกปี
ซึ่งเราก็มีนางงามจักรวาลอยู่หลายคนนะ พี่ปุ๋ยพรทิพย์ ค่ะ
ทิพย์ค่ะ คุณอภัสรา นี่ฮะ วันนี้นะฮะคุณแอนจักรพงศ์นะครับ
จากผู้ถือหุ้นเดิมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือไม่ได้แค่ว่าได้แค่ลิขสิทธิ์
บอกว่าธุรกิจนี้นะฮะใช้เงินงบประมาณไปทั้งหมดเนี่ย
รวมหมดแล้วนะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
นี่ที่ทางบริษัทเขาแถลงอย่างเป็นทางการเป็นเอกสารนะ ใช้เงินส่วนนั้นเท่าไหร่ ค่ะ
จะถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรองรับการดำเนินธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ นี่นะฮะ คุณแอนจักรพงศ์บอกว่า
เพื่อให้เป็นบริษัทผลิตคอนเทนต์ระดับโลก
และเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในองค์กรนางงามที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
คือไปเป็นเจ้าของธุรกิจเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะฮะโอ้โหเรียกว่า
ไทยเราเนี่ยตอนนี้วงการนางงามนี่นะ

คุณอลิสาภรรยาคุณอันภูวนาถ

เวทีนางงามเราคึกคักดีค่ะ
แล้วคุณเขียนมาสอนทุกปีเนี่ยจะมีนางงามจากทั่วโลกอะ

คุณแอนเนี่ยวันนี้ก็ บอกว่าจะมีการแถลงอีกครั้งนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เขาบอกแม่มันมีกระแสดราม่าอยู่หน่อยหนึ่งใช่ไหม ในมิต
แล้วเดี๋ยวดูต่อเลยนะฮะมันเป็นภาพเคลื่อนไหว
คนก็บอกเอ๊ะอักษรย่อมาแทนที่กันอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับ
ไปบลัฟกันหรือเปล่า เวทีไหนจะมาแทนเวทีไหนหรือเปล่า ค่ะ
คุณแอนจักรพงศ์ก็มาได้ลิขสิทธิ์อีก
อ้าว เดี๋ยวฟังตรงนี้หน่อยนะฮะ
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยดีกว่าคือล่าสุดค่ะเมื่อตอนสองทุ่มครึ่ง
คุณแอนจักรพงศ์หรือแม่แอนนะคะแถลงนะคะ
อุปสรรคเยอะมากเจรจาจนสำเร็จ
เป็นสตรีข้ามเพศเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เจ้าของเวทีประกวดนางงามระดับโลก
และเราคิดว่าการที่เรานำเข้ามาทำแล้ว การพัฒนาปรับปรุง
ในเรื่องของทั้งแฟนคลับนางงาม คนที่ดูเฝ้าติดตาม
หรือว่าการจัดประกวด หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้ง
ต้องทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าจักรวาลนี้เป็นของเรา
หรือว่าการบ่งบอกถึงบริษัทตัวของแอนค่ะ